ชาของเราวันก่อนค่ะก็ได้โพสต์ภาพ
ก่อนหน้านี้นำเสนอไปแล้วนะคะที่โพสต์ภาพไปด้านหลังแล้วก็มีโรคจิตเข้ามาด่านะคะ
ล่าสุดพี่ช่านะคะขอตอบกับขาเมาส์ค่ะ
โพสต์รูปนี้นะคะซึ่งว่าปั๊วมากนะคะ
ซึ่งพี่ช่าบอกว่าขอเป็นออเดิมน้ำจิ้มนะคะเอาให้ได้ดูกันค่ะ
ซึ่งพี่ช่าก็ลงพร้อมกับลูกชายด้วยน้องกายนวพลนะคะ
ซึ่งจะได้เห็นนะคะด้านหลังมีรอยสักเป็นชื่อคุณแม่ด้วยนะคะ
พร้อมกับข้อความบอกว่าเปลี่ยนอารมณ์เอาภาพที่ถ่ายแบบมาให้ดูกันบ้างนะคะพอถ่าย
พอหายคิดถึงกันต้นเดือนหน้ามาเรื่อยนะคะรอดูกันค่ะ
แล้วก็แท็กนี่ไงมีรอยสักด้วยนะคะเป็นชื่อคุณแม่ค่ะ
ก่อนจะโพสต์ภาพน้องกายนะคะซึ่งหล่อนะเธอ
หล่อขึ้นใครไปเมาส์ว่าแบบว่าติดยงติดยาติดแฟนอะไรอย่างนี้
แล้วก็มีแฟนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมนะคะบอกว่า
คู่นี้หล่อสวยมากเหมือนเป็นพี่น้องกันมากกว่าแม่ลูกนะคะ
ไงพี่ใหญ่อำมาตนะคะไม่ใช่หนุ่มที่ไหนไม่ใช่หนุ่มคนใหม่ของพี่ช่านะคะ
ส่วนนี้ก็คือพี่ใหม่รัชดาช่างผมชื่อดังนั่นเอง
ก็มาเนรมิตสรรสร้างให้รอติดตามดูนะคะ
ใช่ค่ะหวังว่าจะมีแบบว่าถ่ายแบบคู่นะ
ระหว่างน้องกายแล้วก็พี่มาช่านะคะ
แฟนคลับอยากดูนะคะยังไงก็ใจอ่อนถ่ายอีกสักหนึ่งครั้ง